เราจะไปดูภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้าง
จากเหตุเรือฟินิกส์ล่ม
เพราะว่าในเรือฟินิกส์เนี่ยก็จะมีผู้ที่โดยสารอยู่ด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า คน นะครับ ค่ะ
มีการช่วยเหลือออกมาได้ทั้งสิ้นแล้วนะครับก็คือ สี่สิบเก้า คน
ดังนั้นเมื่อวานนี้ก็จะมีตัวเลขที่จะต้องค้นหาว่าอีกห้าสิบหกคนอยู่ไหน
และเมื่อวานปรากฏว่ามีการพบศพแล้วนะครับ
ผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้นอีกสามสิบสามศพ

ดังนั้นภารกิจต่อไปนั่นก็คือการค้นหาผู้สูญหายอีก
ยี่สิบสาม คนนี่แหละครับตัวเลขทั้งหมดที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชม
ตัวเรือตอนนี้ยังจมอยู่ใต้น้ำ

ส่วนเรืออื่นที่เกิดอุบัติเหตุพร้อมกันนะครับ
นั่นก็คือเรือ
สามารถช่วยเหลือออกมาได้ทั้งหมด สี่สิบสอง คน
ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ห้า

ก็คือวันพระฤหัสบดีส่วนอีกเหตุหนึ่งคุณผู้ชม
ก็มีผู้โดยสารเป็นสามีภรรยาชาวรัสเซีย
ซึ่งก็สามารถช่วยเหลือเจอตัวแล้วทั้งสองคนนะคะ
เพราะว่าพบผู้โดยสารทั้งหมดแล้วก็ปลอดภัยทั้งหมด
เมื่อวานมีการทั้งประชุมกันทั้งวัน
มีการทั้งปฏิบัติการกันทั้งวันในการค้นหาผู้สูญหายไป
ก็หวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตนะครับ
เมื่อวานนี้ที่ห้องประชุมท่าอากาศยานานาชาติภูเก็ต

ก็มาร่วมประชุมกับนายหลู่เจียน
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย

และให้กำลังใจนักท่องเที่ยวชาวจีน
ประสบภัยจากเหตุการณ์เรือล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ซึ่งก็อย่างที่รายงานว่าล่าสุดนะครับก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว
ศพนะครับแล้วก็ยังพยายามที่จะค้นหาผู้สูญหายอีก ยี่สิบสาม คน
โดยการประชุมหาบรือร่วมกันเพื่อวางแนวทางการอำนวยความสะดวก
และค้นหาผู้รอดชีวิตรวมถึงพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
อำนวยความสะดวกแก่ญาติผู้เสียชีวิตที่จะเดินทางมารับศพที่จังหวัดภูเก็ต
เพราะผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้นเป็นชาวจีนนะครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวได้กล่าวแสดงความรู้สึก
ในนามของรัฐบาลไทยได้ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง

โดยรัฐบาลไทยจะพยายามอย่างสุดความสามารถ
ในการช่วยเหลือดูแลและค้นหาผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ครั้งนี้
โดยในขณะนี้ทีมได้เข้าไปช่วยเหลือในการกู้ชีพกู้ภัย
โดยมีทีมทั้งหมดทั้งสิ้น แปดร้อย คน
และยังคงออกลาดตระเวนค้นหาผู้ประสบภัยอยู่อย่างต่อเนื่อง
และวันนี้นะครับจะมีทีมเสริมกู้ภัยลงไปในพื้นที่อีกเป็นจำนวนมาก
เพื่อค้นหาผู้ประสบภัยที่อาจจะมีชีวิตรอดอยู่
หรือว่าผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในเรือนะครับ
ส่วนทางด้านนายหลู่เจียนเอกอัครราชทูต
สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนะคะ
ก็บอกว่ารู้สึกยินดีที่ได้เดินทางมา
ช่วยร่วมมือแก้ไขปัญหาจากกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความตกใจให้กับรัฐบาลจีน
เพราะว่ามีผู้สูญหายแล้วก็ผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ก็ให้กระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กงศูนย์จีนเข้ามาดูแล
รวมถึงเร่งค้นหาผู้สูญหายให้ครบโดยรวดเร็วที่สุด

บอกว่าให้เร่งเยียวยาดูแลผู้ที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วนนะคะ
ซึ่งทางรัฐบาลจีนเองก็ขอบคุณ
รวมถึงขอชื่นชมรัฐบาลไทยที่ให้ความสำคัญ
ในการค้นหาผู้ประสบภัยเป็นอย่างดี
เพราะไทยกับจีนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมาอย่างยาวนาน
โดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว
ดังนั้นก็มีความจำเป็นค่ะที่จีนและไทยจะต้องร่วมมือกัน
ในการจัดการเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ดีที่สุด
เพื่อที่จะร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยว
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะต้องเน้นเป็นสามด้าน
ด้านที่หนึ่งคือเริ่มค้นหาผู้สูญหายก็ยังคงทำอยู่
ด้านที่สองคือจะต้องไปหาสาเหตุว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากอะไร
และสามก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญคือการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้รัฐบาลจีนก็หวังเป็นอย่างยิ่ง
รัฐบาลไทยจะตั้งศูนย์อำนวยการคอยอำนวยความสะดวก
ให้กับญาติพี่น้องของผู้ประสบภัยหรือว่าผู้เสียชีวิต
เนื่องจากมีญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ประสบภัย
เดินทางมาติดตามข่าวความคืบหน้าที่เมืองไทยเป็นจำนวนมากนะคะ
แน่นอนวันนี้ก็มีความคืบหน้ามีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือนี้แน่นอนนะคะ
แต่ว่าข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ต
ก็ระบุนะคะว่าสำหรับงานพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนั้น
เบื้องต้นโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตน่าจะไม่สามารถดำเนินการได้ทั้งหมด
จะใช้พื้นที่หลังสพเมืองภูเก็ตซึ่งเป็นสนามจอดเฮลิคอปเตอร์เดิม
เป็นพื้นที่ดำเนินการเนื่องจากไม่ไกลโรงพยาบาลนะคะ
โดยจะเช่าตู้คอนเทนเนอร์มาดำเนินการ
ขั้นตอนการพิสูจน์ตัวบุคคลออกใบมรณบัตรและส่งกลับประเทศ
ขณะที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดภูเก็ต
และบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ส่งเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกแก่ญาติและผู้บาดเจ็บในการเดินทางกลับประเทศด้วย
ส่วนการดูแลเงินทดแทนอายการจังหวัดภูเก็ต
จะดูแลค่ารักษาพยาบาลของผู้บาดเจ็บและรับผิดชอบค่าปลงศพนะคะ
กรณีญาติผู้เสียชีวิตประสงค์จะดำเนินการในประเทศไทยค่ะ
ทางด้านความพร้อมของโรงพยาบาลตำรวจนะครับก็ได้มีการจัดเตรียมการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
โดยจัดแผนชุดปฏิบัติการแบ่งเป็น หก ชุด
ในการเข้าพื้นที่และรอการประเมินจำนวนศพจากพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
เรื่องต้นเตรียมชุดปฏิบัติการผลัดแรกประกอบด้วยทีมแพทย์
ทันตแพทย์ผู้ช่วยแพทย์ช่างภาพทางการแพทย์
ซึ่งออกเดินทางลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่เย็นวานนี้แล้ว
ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
เพราะเมื่อวานรองพบตรสองท่านพลตำรวจเอกศีวรา
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติได้ลงพื้นที่
แล้วก็บอกว่าถ้าจะสามารถอำนวยความสะดวกใด
ก็จะทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่ครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของการออกเรือในช่วงนี้
มีคำเตือนกันเรื่องการออกเรือในสภาพอากาศ
ดังนั้นเราไปดูที่กระบี่กันบ้าง

ได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจเรือนำเที่ยวของผู้ประกอบการ
โดยบริเวณท่าเรือหาดนพรัฐธาราตำบลอ่าวนาง
บรรยากาศนั้นก็ถือว่ายังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมารอขึ้นเรือ

นักท่องเที่ยวหลายร้อยคนทยอยกันเดินทางมาลงเรือ
โดยสภาพอากาศในช่วงเช้าวานนี้ค่อนข้างจะปลอดโปร่ง
คลื่นลมในทะเลอยู่ในสภาพปกตินะครับ
ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เจ้าท่าจังหวัดกระบี่
ตรวจเรือทัวร์ทุกประเภทอย่างเข้มงวด
โดยเฉพาะอุปกรณ์ในการกู้ชีพ
และใบทะเบียนในท้ายเรือรวมทั้งเอกสารสำคัญทั้งหมด
ให้ตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวด
และให้สังเกตสภาพดินฟ้าอากาศอยู่ตลอดเวลา
จากสภาพอากาศในช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูมรสุม
ช่วงเช้าอากาศอาจจะดูปกติคุณ
โอ้โหฟ้าโปร่งท้องฟ้าสีฟ้าสวยงาม
แต่ช่วงบ่ายหากคลื่นลมในทะเลเริ่มผิดปกติ
ให้ผู้ควบคุมเรือเร่งหาจุดพักที่ปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวทันที
โดยในแต่ละวันนะครับจะมีเรือทัวร์ออกทะเล สี่สิบถึงห้าสิบ ลำ
นักท่องเที่ยวเฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน คน

ซึ่งทางด้านนางสาวยาดาวดีมีเพียรรองประธานสภาเทศบาลตำบลเกาะเต่า
หัวหน้าหน่วยกู้ภัยเกาะเต่าอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราธานี
พร้อมด้วยทีมครูสอนดำน้ำชาวต่างชาติจากหลายสัญชาตินะคะ
ก็เป็นครูสอนดำน้ำระดับโลกที่ประจำอยู่บนเกาะเต่า สิบสาม ชีวิตเนี่ย
คือเอาอุปกรณ์จำเป็นเดินทางไปถึงที่ภูเก็ตค่ะ
จะช่วยเหลือค้นหานักท่องเที่ยวที่ยังศูนย์หาย
เพราะว่าทราบว่าภารกิจค้นหาในพื้นที่ภูเก็ต
จะต้องใช้นักดำน้ำที่มีความชำนาญพิเศษ
เพราะว่าจุดที่เรือจมมันเป็นน้ำลึกค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็แน่นอนภารกิจครั้งนี้เนี่ยบางส่วนมีบางส่วนบางคนด้วยนะ

แล้วก็ออกมามาช่วยภารกิจต่อที่ภูเก็ตเลย
โดยนางสาวยาดาวดีก็บอกนะคะบอกว่า
ตอนนี้ทีมงานติดตามข่าวสารผู้ประสบเหตุอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่วันพระรหัสบดีที่เกิดเหตุเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ถือเป็นอุบัติเหตุหมู่ทางทะเลครั้งใหญ่ของไทย
แล้วก็มาทราบข่าวว่าจุดที่เรือจมเนี่ย

ในพื้นที่ที่เกิดเหตุก็อาจจะมีอุปสรรคในการดำน้ำค้นหา

ปรึกษากับครูสอนดำน้ำชาวต่างชาติ
แล้วก็ร่วมกันทำงานกับกู้ภัยเกาะเต่าโดยตลอด
บอกว่าจะมีการจัดทีมไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่
ในการดำน้ำค้นหาเป็นดำน้ำลึกยังไง
ซึ่งทีมครูสอนดำน้ำชาวต่างชาติที่เดินทางไปด้วย แปด คนเนี่ย
โดยสามารถที่จะดำน้ำลึกได้ถึงหกสิบเมตร

แล้วบางส่วนก็อย่างที่บอกค่ะ
ก็ประสานกันเลยพอรู้ว่าเกิดเหตุนี้
ก็กลับมาช่วยภารกิจที่ภูเก็ตต่อ
ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกิดเหตุ
สามารถทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย

ทางด้านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา

ไปที่โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต
ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจนักท่องเที่ยวชาวจีน

ไปในนามตัวแทนของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ก็มอบกระเช้าเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

จะดูแลและอำนวยความสะดวกในเรื่องต่าง
จะดูแลเยียวยาอย่างเต็มที่
และแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยังได้อำนวยความสะดวกในเรื่องการติดต่อสื่อสาร

สามารถติดต่อกับญาติที่อยู่ในประเทศจีนนะคะ
ส่วนสัญญาณไวไฟก็จะได้ประสานเจ้าหน้าที่

ก็แสดงความเสียใจกับนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิต
แล้วก็กำชับให้จังหวัดภูเก็ต
ประสานงานในการช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่นะครับ